สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชายกิจโมกค่ะ
ประเทศไทยต้องเผชิญอากาศอากาศร้อนค่ะ
ร้อนจนถึง สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส แดดแผดเผาแบบนี้เลยนะคะ
ตัวการของความร้อนในครั้งนี้คือหย่อมความกดอากาศที่พัดปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศค่ะ
ทำให้ในช่วงกลางวันประเทศไทยมีอากาศร้อนค่ะ
ส่วนภาคใต้และภาคตะวันออกค่ะมีฝนตกบริเวณประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
ส่วนพายุฤดูร้อนที่คาดการณ์ว่าจะพัดถล่มประเทศไทยนะคะ
สภาพอากาศยังไม่เอื้ออำนวยค่ะ
เนื่องจากลมหนาวจากประเทศจีนมีกำลังอ่อนเกินไปนะคะ

เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าปลายสัปดาห์นี้จะเกิดพายุฤดูร้อนหรือเปล่าค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสภาพอากาศเนี่ยมีผลต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะคะ
ล่าสุดองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้โรคโควิด สิบเก้า
เป็นการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ที่ระบาดไปทั่วโลกนะคะ
จนทำให้โอ้โหเมืองในทวีปยุโรปค่ะร้างแบบนี้เลยค่ะ
โดยนักวิจัยบอกว่าประเทศที่มีอากาศหนาวนะคะ
มีความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดรุนแรงมากกว่าประเทศที่มีอากาศร้อน
เนื่องจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
สามารถแพร่กระจายได้ดีในอุณหภูมิประมาณ แปด องศาเซลเซียส

ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไปอย่างพื้นที่เสี่ยง
และหมั่นล้างมือเพื่อรักษาความสะอาดและป้องกันการติดเชื้อกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ